มีคุณย่าทวดที่จังหวัดนครราชศรีมาเขาพาเหรนอายุสามขวบไปรับจ้างเฝ้าบ้านให้กับอดีตลูกเขย
ตัวย่าก็ทำนั่นทำนี่กันไปก็ปล่อยให้หลานวิ่งเล่นสักพักหนึ่งหลานร้องกรี๊ดขึ้นมาแล้วก็หมดลมหายใจเพราะว่าถูกไฟช็อตเสียชีวิตนะครับ
นางสวนสงวนพักอายุเจ็ดสิบหกปีคุณผู้ชมเป็นย่าทวดเนี่ยนางร้องไห้ร้องห่มด้วยความเสียอกเสียใจโทษตัวเองไม่น่าพาหลานมาตายไม่น่าพาหลานมาตาย
ทวดคนนี้นะเขาพาหลานมาเป็นเหรนนะฮะเหรนคือเด็กหญิงอัญลักษณ์อายุสามขวบหรือว่าชื่อน้องพิมพ์นะฮะ
คือกำลังน่ารักเลยสามขวบมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอย่างไม่คาดคิด
ทวดเขาบอกว่าน้องพิมเนี่ยเป็นลูกของหลานหลานสาวเนี่ยเอามาฝากเอาไว้ตั้งแต่แรกเกิด
หลานสาวก็แยกทางกับสามีก็เลยไปทำงานต่างจังหวัดก็มาฝากเอาไว้เลี้ยงนะฮะ
วันที่เกิดเหตุคือเมื่อวานย่าเป็นย่าทวดกับปู่ทวดพาน้องพิมพาเหลนเนี่ยไปรับจ้างเฝ้าบ้านให้กับอดีตลูกเขยที่สวนชื่อว่าสวนชมจันทร์ไร่พันดาว
ตอนเช้าน้องพิมก็นั่งเล่นกับแมวอยู่หน้าบ้านก็ไม่มีอะไรย่าทวดก็กลับเข้าไปในบ้านก็ปล่อยหลานปล่อยเหลนเนี่ยนั่งเล่นกันไป
ส่วนปู่ทวดเนี่ยกำลังอาบน้ำกันอยู่นะปู่กับย่าก็แยกย้ายกันทำภารกิจสักพักหนึ่งเสียงน้องพิมพ์เนี่ยเหลนเนี่ยร้องกรี๊ดขึ้นมา
ย่าวิ่งไปดูโอ้โห เหรนเนี่ยนอนคว่ำหน้าหมดสติอยู่ที่หลังบ้านแต่เห็นที่มือเนี่ยมีรอยไหม้ก็เลยรีบอุ้มเหลนเนี่ยไปขอให้ชาวบ้านช่วยพาส่งโรงพยาบาล
แต่มันก็เป็นข่าวเศร้าที่ยื้อชีวิตเหรนไม่ได้เหรนคือน้องพิมเนี่ยเสียชีวิตนะฮะจากการตรวจสอบ จากรอยไหม้ที่มือของเหลนน้องพิมเนี่ยนะฮะ
พบว่ามันมีลวดทองแดงมันมีการถูกแกะเปลือยทำเป็นรั้วรอบใต้ถุนบ้าน นะฮะสันนิษฐานว่าน้องเนี่ยก็ด้วยความซนนะเป็นเด็กนะฮะ
เอามือไปจับลวดทองแดงซึ่งน้องไม่รู้หรอกแล้วย่ากับปู่เองก็ไม่รู้ว่ามันมีกระแสไฟฟ้าถูกเชื่อมต่อกันอยู่ ก็เลยถูกไฟช็อตอย่างแรงจนเสียชีวิตนะฮะ
จากการตรวจสอบพบว่าสายไฟเนี่ยมันพันรอบต้นเสาใต้ถุนบ้านลักษณะผิดปกติเนื่องจากว่าช่วงรอยต่อระหว่างเสากับเสาเนี่ยสายไฟมันถูกปลอกเอาที่หุ้มข้างนอกออกเหลือแต่เส้นทองแดงเปลือยๆนะเฉพาะการพันเสาเท่านั้นที่สายไฟจะมีฉนวนหุ้มนะฮะทีนี้สายไฟเหล่านี้มันถูกเชื่อมต่อกับปลั๊กไฟบนบ้าน ลักษณะเหมือนทำเป็นรั้วไฟฟ้าเพื่อป้องกันสัตว์เข้าไปกัดกินสัตว์เลี้ยงที่อยู่ใต้ถุนบ้านนะฮะก็เลยคาดว่าน้องพิม
เพื่ออะไรป้องกันอะไร
รวมทั้งก็จะมีการแจ้งให้กับแม่ของของพิมเองที่เสียชีวิตเนี่ยนะ
มารับศพลูกไปประกอบพิธีกันต่อไปด้วยนะครับ